มาดูเหตุอุกอาจนะครับที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีฮะ
หนี้นี่ยกพวกไปทวงหนี้จำนำรถครับ
หนี้ไม่มีจ่ายทำยังไงรู้ไหมชักปืนยิงซะเลย
นี่นะฮะรุนแรงขนาดนี้นายจีรศักดิ์หอมรื่นนะครับ
ถูกเจ้าหนี้ยกพวกมายิงถึงที่บ้านนะครับในซอยปรียานนท์ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีจีรศักดิ์นี่ถูกยิงเห็นไหมครับที่ปฐมพยาบาลอยู่
เหนือหัวเข่าขวานะครับแล้วก็ข้อเท้าขวาอีกหนึ่งนัด
นอนร้องโอดโอยเลือดท่วมเลยครับตำรวจสภคูคศแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัย
เร่งช่วยเหลือและนำตัวส่งโรงพยาบาล นางบุญปลูกแสงชาติ
เป็นอาของคนเจ็บเล่าแบบนี้ครับบอกว่าคนเจ็บเนี่ยนะ
หรือว่าจีรศักดิ์เนี่ยนะครับ เป็นช่างเป็นช่างติดตั้งจอโปรเจค
ตามมหาวิทยาลัยตามโรงงานต่างแล้วครับ
ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนหลานชายเนี่ยเอารถกระบะไปจำนำไว้กับเพื่อนที่รู้จักกัน
สามหมื่นบาทแล้วเมื่อวานเนี่ยก็จะไปถ่ายถอนรถคืน
แต่ปรากฏว่าตอนที่ไปเนี่ยคุณวรพรคุณผู้ชมฮะ
ไปช้าไปห้านาทีรู้ไหมว่าไปช้าไปห้านาทีเจ้าหนี้เรียกเพิ่มเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ โอ้ทำไมดอกเบี้ยมันขึ้นเร็วจังเลย สองหมื่นห้า
ห้านาทีครับพวกเรียกอีกสองหมื่นห้า หลานชายไม่ยอมจ่ายนะครับไป ค่ะ
คุณผู้ชมจะจ่ายไหมฮะห้านาทีสองหมื่นห้า
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะครับว่าโอนเงินค่าจำนำรถคืนไปแล้ว
แล้วก็มีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์แล้วตกลงกันแล้วว่างั้นเถอะ
จากนั้นคนชื่อตั้มครับคนชื่อตั้มขับรถมาคืน
แล้วในตั้มก็กลับไปไม่ถึงสิบนาทีแล้วคราวนี้ขับรถเก่งนะฮะ
มาสองคันเลยคราวนี้มีกลุ่มชายชะกันหลายคนที่เป็นพวกรับจำนำรถอยู่ด้วยกันเนี่ย
รวมทั้งผู้หญิงและเด็กรวมหกคนด้วยกัน
และตอนนั้นเธอบอกเธอไม่กล้าจะออกไปหรอกเพราะไม่เห็นว่าทำอะไรกัน
จนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
นะครับจึงบอกให้เด็กหลบอยู่ในบ้าน
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าหลานชายมีเรื่องชกต่อย

จากนั้นทั้งหมดก็ลงมาจากรถแล้วเอาปืนมายิงหลานชาย
หลังก่อเหตุปั๊บก็พากันหนีไป
พันธุ์ตำรวจเอกวิศนุรักษ์พรมเมษ
ท่านผู้กำกับการสพคูคศเนี่ยเปิดเผยบอกว่า

ลงพื้นที่หาภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะฮะ
ขณะนี้เนี่ยเบาใจหน่อยแล้ว
ตำรวจรู้ตัวแล้วนะครับว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใคร
อยู่ระหว่างให้พนักงานสอบสวนเร่งสอบปากคำคนเจ็บ
ซึ่งตอนนี้กำลังรอผ่าตัดอยู่
เดี๋ยวสอบสวนเสร็จจะออกหมายจับครับ